ช่วงพระราชพิธีนอกจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
จะถ่ายทอดพระราชพิธีให้ประชาชนได้เห็นแล้วนะครับ
สำนักข่าวในไทยเองก็นำเสนอข่าวต่าง
แต่ว่าสำนักข่าวในต่างประเทศก็สนใจในพระราชพิธีนะครับ
แล้วก็มีการเผยแพร่ทั้งบทความภาพ
แล้วก็คลิปของสำนักข่าวในต่างประเทศด้วยนะครับ

ได้นำเสนอข่าวพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยระบุว่าประสบกรณิกรชาวไทยจำนวนมาก
ได้ออกมาร่วมแสดงความจงรักภักดีกันเต็มสองฝั่งถนนนะครับ
และพร้อมใจกันในการสวมใส่เสื้อสีเหลืองในวันพระราชพิธี
และออกมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ

และขั้นตอนพระราชพิธีอย่างคร่าว
พร้อมทั้งระบุนะครับว่าได้มีการส่งเครื่อง
บรมคัตยราชภูสิตาพร
ก็คือเครื่องประดับแสดงถึงพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์สีทองอาราม
ขณะที่ขบวนพยุหยาตราทางสะทนละมาก
ถือว่าเป็นขบวนการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครที่ยิ่งใหญ่
เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ตระกาลตานะครับ
ได้รายงานภาพเซลฟี่ภายในพระที่นั่งภัยศาลทักษิณ
ที่กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์นะครับ
โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี
ส่งโพสต์ภาพที่ทรงฉายร่วมพระบรมวงศานุวงศ์

ในขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนาบรีรัตนราชกัญญา
ส่งโพสต์ภาพที่ทรงฉายร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์
พร้อมทั้งภาพบรรยากาศของงานพระราชพิธี
ลงบนอินสตราแกรมส่วนพระองค์เช่นกันนะครับ
และยังแสดงให้เห็นความสนิทสนมภายในราชวงศ์ได้เป็นอย่างดี

การใช้สื่อสังคมออนไลน์ของสมาชิกราชวงศ์ในครั้งนี้
ถือว่าเป็นการเปิดช่องทางการสื่อสารกับสาธารณะและประสบกรณิกร
อีกทั้งพระราชพิธียังได้รับการถ่ายทอดสดผ่านช่องโทรทัศน์ภายในประเทศ
พร้อมทั้งนำเสนอข้อมูลทางประวัติศาสตร์และพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่หาชมได้ยากยิ่งนะครับ